ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวค่ะอันนี้ก็มาจากช่วงนี้แหละ

ใช่ค่ะด้านของตลบรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแก๊ส

เขาก็ออกความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นที่
มีการโพสต์ภาพงานแต่งงานของตัวเอง
ก็คือเป็นคุณแจ๊ดกับคุณแจนภรรยานะคะ

ผู้ชายบางคนเป็นไงไม่รู้นะครับ
แต่การแต่งงานของผมนั้นมันจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
และผมหยุดจริงรักจริงรักเดียวคนเดียว
รักมากพิการแก่อมภาษณ์
ผมก็จะรักเมียผมคนนี้ตลอดไป
โอ้โห ผู้ชายที่ชอบหาความเจ๋งว่ามีเมียอยู่แล้ว
มีเด็กนอกใจเมียอยู่ที่เที่ยวกับผู้หญิง
ทำให้ตัวเองดูเจ๋งจริงไม่ได้เจ๋งอะไรหรอก
กระจอกมากที่ทำตัวแบบนั้น

ถ้าเมียทำให้คุณต่ำลงไม่เจริญ

แต่ถ้าใครมีเมียที่ดีกับคุณมาก
พวกเขาเป็นผู้หญิงมีลูก
นมยานเขาบอกอย่างนี้หุ่นเสีย
กับเราไปโอ๊ยเขาก็หาผู้ชายยาก

เห็นแก่ตัวไปเปล่าถามใจคุณดู

คุณแจนภรรยาแฟนคลับ

ปรบมือกันแบบรัวชื่นชมกันยกใหญ่เลย

อย่างพี่อุ๋ยบุตด้าเบสเองก็คอมเมนต์ว่า
เชื่อทุกคำรู้จักแจ๊สดีไม่แปลกใจเลยนะคะ

ก็บอกรักทั้งคู่มองตาก็รู้ใจ
นะจ๊ะนี่เขาเรียกคนจริง คือพี่แจ๊ดเนี่ยนะเป็นคนที่รักภรรยามากแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าชีวิตเขา คนจริง
ขาดภรรยาไปเขาไม่รู้จะอยู่ยังไง
คุณเห็นไหมเขาเป็นผู้ชายที่ดีมากนะ

โอกาสในการที่จะเจอผู้หญิงเยอะ
เยอะมากนะแต่เขาก็ยังยืนยันว่า

หล่อจริงพี่แจ๊ดหล่อมากพี่ รักเลยเนาะ